คนนี้ก็มีผลงานทางการแสดงออกมาให้เราได้ติดตามเยอะแยะมากมาย
รวมไปถึงพี่ไก่วรายุทธ์เอง
ถึงกับออกมาประกาศเลยนะคะคุณว่า

แสดงว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีดีกรีฝีไม้ลายมือทางการแสดงไม่ธรรมดาเลยเหมือนกันนะ
ซึ่งหนุ่มเจดเองก็บอกว่าเป็นปลื้มนะคะที่มีคนเห็นฝีไม้ลายมือทางการแสดง
และหากมีโอกาสก็พร้อมที่จะร่วมงานกับพี่ไก่ค่ะ
เอ่อมันเรื่องไปถึงขั้นแบบพี่บอยพี่ป้อนอะไรยังไงนะครับ
ก็ถ้ามีโอกาสถ้าเกิดคิวมันได้ก็อยากไปครับ
เวลามีคนเห็นเราก็ภูมิใจที่เราได้ตั้งใจทำงานออกไปให้มันดี
ยังไม่รู้ว่าผู้ใหญ่ว่ายังไงครับ
ก็คือก็คงต้องรอผู้ใหญ่พูดอีกทีหนึ่ง
ตัวเองเนี่ยก็ดีใจนะ
ถ้าเกิดว่าจะได้ร่วมงานก็เดี๋ยวรอทางผู้ใหญ่อีกทีนึง
ส่วนประเด็นที่สาวคนสนิทจะต้องบินไปเรียนต่อเมืองนอกนั้น
เจดเองยอมรับว่าก็แอบกังวลเรื่องความห่างไกลอยู่เหมือนกันนะคะ

พอถามถึงสถานะตอนนี้เจ้าตัวบอกเพียงว่า
ขอใช้คำว่าเพื่อนไปก่อนค่ะ
ไม่ได้ติดอะไรหรอกครับผมว่าเวลามันโต
เราไม่อยากใช้คำอะไรแบบนี้มันให้มันจำกัด
พอมันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมที่มันจะต้องมาจริงจังกับเรื่องนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็ปล่อยให้ใครต่อใครไปทำอะไรของตัวเองดีกว่า
จะได้ไม่ต้องมาแบบพวงกันว่าเฮ้ยเรามีสถานะแบบนี้
เราต้องคุยกันทุกวันเราต้องดูแลกันอยู่ใกล้ชิดกัน

แต่ว่าเราพยายามเข้าใจแล้วก็เราก็พยายามทำงานของเราให้แบบก็ก่อร่างสร้างตัวไป
น่ารักมากเลยนะคือในระหว่างที่หวานใจเนี่ย
ไปอยู่ต่างประเทศไปเรียนอยู่ต่างประเทศตอนนี้ก็ใช้เวลานี้แหละ
ก่อร่างสร้างตัวไปแล้วถ้าวันหนึ่งที่มันใช่จริง
ความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนสนิทกันในตอนนี้ก็จะพัฒนากลายเป็นคนรักกัน
อิจฉามากเลยมีการวางพงวางแผนนะจ๊ะ
ไม่ได้คบกันไปเล่นนะตอบคำถามได้อย่างชัดเจนแบบนี้
อิจฉาอิจฉาสาวแทนเลย อิจฉาด้วยพูด